คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่อ่างทองบอกเลยว่าโอ้โหรับรู้ความรักของสามีพระยาคู่นี้มาตลอด
ทางฝ่ายสามีชอบพูดพูดบ่อยมากบอกว่าโอ้โหถ้าเราจะตายเนี่ยนะขอตายพร้อมกันนะ
ปรากฏว่าภรรยาค่ะเสียชีวิตช่วงเช้าวันที่เจ็ดมีนาคม
ตัวสามีก็ป่วยอยู่นะคะพอรู้ข่าวว่าภรรยาเสียชีวิตตัวเองก็เสียชีวิตตามตอนเย็นในวันเดียวกัน
นี่ค่ะคือตั้งศพเอาไว้คู่กันแบบนี้ค่ะนี่นะคะเป็นเรื่องราวของตายายคู่นึงนะคะ
นางสมหวังจันภูงาอายุห้าสิบแปดปีค่ะเสียชีวิตตอนเช้าเจ็ดมีนาคม
นายสวัยสนทิรอดอายุหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตในตอนเย็นเจ็ดมีนาคมนะคะ
ศพของสามีพระยาคู่นี้ตั้งเคียงคู่กันในศาลาการประเรียนวัดโคสุภราชตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินนายสวัยสามีพูดเป็นประจำบอกว่าเราจะต้องตายพร้อมกันนะ
นี่นะคะคนในพื้นที่ก็จะเรียกว่าเป็นตายายเนี่ยนะที่เขารักกันมาก นางรสรินสนธิรอดอายุสามสิบสี่ปี
ลูกสาวของนายสวัยนะคะก็บอกว่าพ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปี
ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวมาก่อนก่อนหน้าที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกัน
นายสวัยแต่งงานกับนางดาซึ่งก็เป็นคุณแม่ของคุณโรสลินคนนี้ค่ะครับ
มีลูกด้วยกันเจ็ดคนปัจจุบันก็มีครอบครัวมีการงานในต่างพื้นที่กันนะคะ
ฝั่งของนางสมหวังเนี่ยค่ะพื้นเพลเป็นชาวบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
มีลูกสองคนคือนางสาวกาญจนาอายุสามสิบปี
และนายประเทืองอายุยี่สิบสองปีนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวมาก่อนแต่สุดท้ายมาอยู่ด้วยกันสิบห้าปีและรักกันมาก
เสียชีวิตวันเดียวกัน ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ทั้งคู่นะคะทั้งนางสมหวังกับนายสวัยเนี่ยค่ะ
เจอกัน แล้วก็ดูแลกันมาตลอดจนบั้นปลายชีวิต ทั้งคู่ป่วยนะคะ
มีโรคประจำตัวหลายโรคมากก็เลยแยกบ้านกันอยู่
กับลูกไปอยู่กับลูกกันให้ลูกของแต่ละฝ่ายได้ดูแล
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันตลอดเพราะว่ายังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
กลางปีที่แล้วมิถุนายนปีหกสามนางสมหวังเข้ารับการรักษาอาการป่วย
ที่โรงพยาบาลอ่างทองแล้วพบว่าเป็นมะเร็งค่ะ
ทีนี้มาเสียชีวิตช่วงเช้าเจ็ดมีนาคมคือนางสมหวังเนี่ยก็เสียชีวิตอย่างสงบนะคะ
ตอนเย็นลูกก็เลยไปบอกบอกนายสวัยว่าเนี่ยนางสมหวังภรรยาเสียชีวิตแล้วนะ
โอ้โหพอนายสวัยรู้เรื่องเสียชีวิตตามเลยในช่วงเย็นวันเดียวกัน
แล้วลูกสาวของนายสวัยบอกว่าพ่อพูดตลอดบอกว่าเนี่ยจะตายพร้อมกันกับภรรยาเนี่ยค่ะ
ตัวนางโรสลินบอกว่าก็มีรางสังหรณ์นะคะก่อนที่แม่เลี้ยงจะเสียชีวิต
ฝันฝันว่าพ่อมานั่งร้องไห้ที่หัวเตียง พอเช้าแม่เลี้ยงเสียชีวิตค่ะ
พอตอนเย็นไปบอกพ่อพ่อทำใจอยู่แป๊บเดียวคุณผู้ชมอยู่ดีนะคะไฟดับ
แล้วน้องสาวโดนไฟช็อตนี่แล้วหลังจากนั้นพ่อก็เสียชีวิตค่ะ
นางโรสลินบอกว่านางดาที่เป็นแม่แท้นะคะครับ
บอกว่าช่วงหกโมงเย็นเจ็ดมีนาคมได้ยินเสียงคนไปเรียกชื่อสามครั้ง
เรียกด้าด้าอยู่แบบนี้ค่ะสามครั้งพอออกมาไม่เจอใคร
รู้ข่าวอีกทีคือนายสวัยเสียชีวิต
ฝันว่าพ่อมานั่งอยู่หัวนอนร้องไห้แล้วตาแดงเลยถามว่าเป็นไร
แล้วก็พอหกโมงเช้าวันนั้นก็แม่ก็เสียพอดี
แล้วพอทุ่มนึงพ่อก็เสีย
ประมาณสักสองนาทีไฟในบ้านญาติพี่น้องนี่
ผูกพันกันมาเหมือนแม่ลูกเหมือนพี่น้อง
เราลำบากเขาก็ไปดูแลเรา
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาอยู่แยกกัน
ฝ่ายพ่อก็ดูดูแลกันครับ

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านี่คือรักแท้ของทั้งคู่นะคะ
ถึงแม้ว่าคู่นี้จะไม่ได้เกิดวันเดียวกันแต่เสียชีวิตวันเดียวกัน
ตอนมีชีวิตอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเลี้ยงลูก
แล้วต่างฝ่ายก็ต่างผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
แต่ก็มาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
นี่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเจอ

สามีพระยาที่รักกันมากถึงขั้นเสียชีวิตวันเดียวกัน
คุณอาของนายสวัยค่ะที่เลี้ยงนายสวัยมาตั้งแต่เล็กนะคะ
คุณอาประยงก็บอกว่านายสวัยเป็นคนร่าเริงค่ะ
ตอนอยู่กับนางสมหวังรักกันดีไปไหนด้วยกันตลอดเก็บไหลบัวขายก็ไปด้วยกัน
ช่วงหลังเนี่ยพอเริ่มป่วยก็เริ่มเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องไปให้ลูกดูแลนะคะ
สมหวังเนี่ยก็ต้องไปอยู่บ้านลูกสาวเพื่อรักษาตัวแต่ตัวนายสวัยก็ไปหาทุกวัน
โรคของนายสวัยเองก็รุมร้าวแล้วเหมือนกับว่าสุดป่วยป่วยกันทั้งคู่
กลับมารักษาตัวที่บ้านได้สองวันแต่ก็วีดีโอคอลคุยกันนะคะ
ลูกก็ช่วย วีดีโอคอลให้ได้คุยกันนะคะ ครับ
ต่างฝ่ายต่างไปอยู่กับลูกลูกจะต้องดูแลนะ
ก็ผ่านหน้าจอเห็นหน้าจอเห็นหน้ากันก็ยิ้มคุยกันนะคะ

ก็คือเมียไปอยู่บ้านลูกสาว อ่า
เขาก็ขี่รถไปหากันขนาดท้องเขาใหญ่อย่างนั้นเนี่ย

เขาป่วยอยู่
ท้องมันโตสะดือพองใหญ่ยื่นออกมาอย่างนี้

เป็นตับอะไรหลายอย่าง
หลานมั่งน้องมั่งอะไรก็ไม่รู้

อย่างโง่คำว่าอย่างโง่เขาชอบพูดอย่างนั้นติดปาก
รักกันมากแต่ก็คู่เวรคู่กรรม
ส่วนลูกสาวของนางสมหวังค่ะคุณเอกาญจนาอายุสามสิบปี
ก็บอกว่าคู่นี้เขาพบรักกันตอนที่เธอยังเล็กอยู่เลย

เพราะว่านายสวัยก็ดูแลแม่และครอบครัวเป็นอย่างดี
แม่เธอป่วยนะคะเธอก็อยู่กับแม่ตลอดคอยดูแล

มีช่วงหนึ่งที่นายสวัยเองก็เข้าโรงพยาบาล

ก็จะวีดีโอคอลเห็นหน้ากัน
หกโมงเช้าเจ็ดมีนาคมก็เสียชีวิต
อะค่ะ
เราดี ก็ทำดีกับครอบครัวเราด้วยอะไรด้วย ก็ใช่

แล้วส่วนตัวเขาเขานอนโรงพยาบาล

แต่ก่อนหน้านั้นก็วีดีโอคอลให้คุยกัน
เขาก็ยังมองกันแต่เขาก็พูดอะไรไม่ได้

ก็เคยเขาคุยแล้วเขาคุยเล่นกันแย่กัน

ครอบครัวเคลื่อนร่างของนางสมหวังออกจากสาราไปชาปนสถาน
ลูกสาวก็ถือรูปแม่นะคะ
แน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนลูกชายก็บวชหน้าไฟให้แม่ชาปนกิจสี่โมงเย็น
นางรสรินลูกสาวนายสวัยก็บอกว่า
การที่สวดศพที่สาราเดียวกัน
ก็คืออยากจะให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นวันชาปนกิจศพของพ่อเธอ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะแต่ละครอบครัวก็จะนำรูปและอัฐิไปไว้ในบ้านของตัวเองนะคะ
สาเหตุที่ต้องชาปนกิจนางสมหวังก่อน
เนื่องจากสวดวันพระค่ะก็ชาปนกิจก่อนวันหนึ่ง
นะคะ อืม ก็สวดศพก่อนคืนนึงใช่
เนื่องจากเขาเสียเวลาก็เช้าก็เย็นนะฮะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ